หลวงตาท่านหันไปอีกทางหนึ่ง

ผมก็มองตามไป แต่ผมไม่เห็นใครครับพี่แจ๊ค ครับ
ตอนเช้าครับพี่แจ็คไม่ผิดหวังเลยเจ็ดโมงเช้ากำลัง นั่งทำงานอยู่
มีสายโทรเข้าแปลกๆมา เราก็รับสายเป็นเด็กวัดครับเขาบอก อ่า
โหพี่ คนตายน่าจะมีอะไรเป็นห่วงอยู่นะ เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนกันทั้งวัดเลย เออ อ้าวทำไม
เขาก็บอกว่าโหพี่ได้ยินเสียงทำเพลงในศาลาเนี่ยทั้งคืนเลย

กันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนๆจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อม
ร้อมกันแต่ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหารายการของเราในวัน
นี้ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์
หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียวอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่
สถานีผีดุของเรานั่นเองครับและอีกหนึ่งที่อยากจะขอคุณผู้
ด้วยครับและหนึ่งในนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์สยอง
และอีกหนึ่งเรื่องยังไม่ตายตอนนั้นที่เขาโทรมาเล่าสร้าง
ฮือฮามากในตอนที่เรากำลังรับฟังรายการสดกันอยู่
และวันนี้เขามานั่งอยู่ในรายการสถานีผีดุของเราคงจะ
เป็นใครไปไม่ได้ครับอดีตหมอชันสูตรศพไปพบกับเขากัน

เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้แขกรับเชิญที่ผมรอคอย
หนึ่งคนนั่งอยู่ข้างข้างผมเป็นที่เรียบร้อยฮะ คนนี้เคยโทรมา
ที่ยังจำไม่รู้ลืมก็คือน้องสาวห้องแปดศูนย์สี่และอีกหนึ่งเรื่อง
ก็คือยังไม่ตายคงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับอดีตหมอชันสูตร
ศพคุณรินฮะสวัสดีครับ วันนี้ได้เห็นหน้ากันเป็นครั้งแรก สวัสดีครับ
ความกลัวเกี่ยวกับการทำงานในสายงานอาชีพของคุณลินคุณลินมีความรู้สึกเป็นยังไงทีนี้ถ้าผมถาม
เรื่องของความเชื่อผมมีเปอร์เซ็นต์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โลกนี้เชื่อว่ามีผีกี่เปอร์เซ็นต์

ผมเชื่อว่าโลกนี้มันมีโลกหลังความตายอยู่ครับคุณแจ็ค
คือมองว่าคนคนหนึ่งการที่คนคนหนึ่งตายไปมันต้องมีที่ให้ไปต่อ
ซึ่งจากประสบการณ์ที่เคยผ่านพบและเจอมา ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่จริงๆครับ
โอเคก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคหลังความตายเหมือนเดิม

นะครับวันนี้คุณรินนำเรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุของเราก็คือเรื่องสายชน

อ่าสายชนเป็นยังไงครับเรื่องนี้
คือมันเป็นบทเพลงบทเพลงหนึ่งนะครับพี่แจ็ค

เมื่อมองดู ดูซะ

เรารู้ทันกันอยู่เพลงพวกนี้โอเคโอเค
คือก่อนหน้านี้ผมอาศัยอยู่ที่แถวเขตบางคอแหลมครับพี่แจ็ค
เป็นชุมชนเก่าย่านที่มันค่อนข้างจะ

เป็นพี่สาวของคุณตาผม
คือแกจะมีคุณแม่อยู่คนหนึ่ง
ก็คือยายทวดของผมครับพี่แซค

เดี๋ยวโทษผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงลูกกรุงเก่ามากครับพี่แจ๊ค
แกจะมีเป็น เทปคาสเซ็ตเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตประมาณ

ซึ่งตอนนั้นเป็นด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ค่อยรู้อะไรครับ
เข้าบ้านไปเข้าบ้านมาก็จะเจอแก

แกก็เหมือนมีความสุขอยู่ในโลกของแกนะครับพี่แจ็ค

มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและก็ไม่คาดฝันเท่าไหร่ก็คือ

กำลังขาไปครับพี่แจ๊คก็คือที่ข้างล่างแกไม่มีความรู้สึก
ยังพูดได้อะไรได้เหมือนเดิมครับพี่แจ็คแต่ว่า
งานสื่อสารอะไรมันก็ drop ลง ด้วยความที่ว่าโรคร้ายหลายอย่างด้วย อืม
ก็อยู่ดูแลกันครับพี่แจ็ค เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับพี่แจ็ค
ประมาณเกือบครึ่งปี คือปกติมันจะเหมือนเป็นชีวิตประจำวันนะครับพี่แจ๊ค
พออะไรบางอย่างเปลี่ยนไปมันก็ต้องเปลี่ยนตามกันไปหมด จากที่คุณยายเคยเดินเล่นไป
ได้เล่นมาในบ้านเคยนอนอยู่ห้องชั้นบนชั้นสองก็ต้องเปลี่ยนท่านลงมานอนห้องนั่งเล่น
เอาเตียงคนไข้อะไรเข้ามาให้ท่านได้พักผ่อน ก็
ก็เหมือนแบบว่าทำอะไรไม่ได้ครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
แต่มันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับพี่แจ็ค
แกก็ยังชอบฟังเพลงเหมือนเดิมชอบฟังเพลงลูกกรุงเหมือนเดิมเลย
ก็จะมีเจ้าเทปคาสเซ็ตนี่แหละที่คอยอยู่ข้างๆแก
เราก็จะเปิดให้แกฟังทุกวันช่วงเช้าช่วงเย็น
แกก็จะชอบเพลงสายชนเป็นพิเศษ คือเวลาเปิดเพลงอื่นนะครับ
แกจะชอบแบบว่าอูอีอูอีใส่เราแบบว่า ไม่อยากฟัง อ่าไม่อยากฟัง
จะเอาเพลงเดียว อ่าใช่ เราก็เปิดวนให้แก
คือไอ้เจ้าเทปคาสเซ็ตมันก็เหมือนว่าพอเพลงจบมันก็ต้องกดใหม่กดใหม่ครับก็
ไม่ได้มีความแบบว่ารู้สึกรำคาญหรืออะไรเลยกับดีใจที่ว่าแกแกยังสื่อสารกับเราได้อยู่
แต่ทีนี้มันมีวันหนึ่งครับพี่แจ๊ค
ก็คือ วันนั้นเสียงเพลงสายชลก็ยังดังก้องปกติ
เป็นปกติที่ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้ยินเสียงเพลงนะครับพี่แจ๊ค อืม
แต่ว่าคนที่ปกติจะนอนทำเพลงร้องเพลง
วันนี้เขาไม่ได้ร้องให้เราฟังแหละ
เราก็แปลกใจว่าเออคุณยายทวดแกเป็นอะไร
พอลองเข้าไปใกล้ๆก็คือแกไม่หายใจแล้ว แก อ๋อ

หลับหลับเสียไปเลยพร้อมกับเพลงสายชน

ซึ่งมันก็ เพลงมันก็คอไปด้วย
มันเป็นอะไรที่จำได้ไม่ลืมเลยครับพี่แจ๊ค
บรรยากาศทุกอย่างมันดูเศร้าไปหมด
ก็แจ้งตำรวจบ้านอยู่ใกล้สนพอดีเลย
ก็เดินไปบอกกับตำรวจว่ามีคนตายมีผู้เสียชีวิต
ก็ประสานงานครับทางนิติเวชทางโรงพยาบาลอะไร
ก็มาดูความเรียบร้อย
ก็ไม่มีความแบบว่ารู้สึกผิดใจหรือว่าแปลกใจเลยเท่าไหร่

เหตุการณ์ก็ผ่านไปประมาณสองชั่วโมง
ทุกอย่างเสร็จสิ้นก็เชิญพระจากวัดมาวัดใกล้บ้าน
ท่านก็ ถือกระถางธูปถือพวกอะไรพวกนี้ครับ
วิธีเชิญวิญญาณนะนะ ของศาสนาพุทธอืม

แต่ก็พอเข้าใจพอนึกภาพออก
ก็ อัญเชิญดวงวิญญาณของคุณยาย
แล้วก็นำร่างคุณยายไปไว้ที่วัดครับพี่แจ๊ค
ก็เป็นวันที่ยากลำบากวันหนึ่ง

ผม พี่สาวของคุณตานะครับ
ท่านก็ ซึมๆไป
แต่ท่านก็ยังคอยโทรหาบอกญาติว่าเออยายทวดเสียแล้วนะอะไรอย่าง
ตอนอยู่ที่วัดก็นั่งคุยกันนั่งปรึกษากัน
ก็เวลาผ่านไปพี่แจ๊คประมาณสองทุ่ม
พระท่านก็เริ่มมานั่งสวด สวด อภิธรรมศพนะครับ
ก็เลยสวดไป ประมาณสามทุ่มครึ่ง
แขกก็เดินมานิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันแรก

พอ ท่านสวดเสร็จอะไรเสร็จก็มานั่งคุยกัน

ด้วยความเครียดก็เลยนั่งคิดถึงเรื่องเก่าๆอะไรทำนองนั้น
ก็เห็นแขกหลายๆคนครับก็เดินผ่านเข้าประตู
ปักธูปจุดธูปไหว้เดินเข้าไปเดินเข้าไป
มีพระท่านหนึ่งท่านเดินมาหาเรา
ท่านก็บอก เป็นไงนุ่ม เศร้าใจใช่ไหม อืม

พระท่านก็พูดกับผมว่า อืมและลูกคนตายยังไม่มาหรือ อืม
รูปของคุณยายทวดก็ไม่มีอยู่
ก็เลยต้องให้พี่ชายผมไปอัดรูปลงกรอบ

เราไม่เห็นในทิศทางที่

ยายยายมานี่มานี่เข้าไปนั่งข้างใน
กินน้ำกินท่าก่อนอะไรทำนองนั้น
รู้สึกแปลกๆในใจนิดนึง

ท่านบอกอะเดี๋ยวลูกมาแล้วก็บอกหลวงตานะ
หลวงตาจะได้เออเห็นหน้าค่าตาหน่อย

ศพมันศพของคุณยายทวดนะครับ

ผมก็ถือรูปเข้าไปตั้งไว้ตรงโลงนะครับ อืม

ท่านมองที่รูปคุณยายทวดสักพักหนึ่ง

ท่านบอก โยม

แผ่เมตตาแบบว่าอะไรที่แบบว่า ทำให้ผู้ตายรู้สึกหมดห่วงนะครับ อื
ซึ่งผมก็คาดเดาว่าหลวงตาท่านน่าจะเห็น วิญญาณยายทวดผม

คือน่าจะมาสะดุดกับรูปที่เอามาตั้งคนเดียวกันแน่
พอสีหน้าท่านตกใจแบบว่า
ท่านตกใจแบบ ครับ

ก็กลับมาที่บ้านมานั่งคุยกับคุณยาย
ยายแป๊ดคุณยายของผม

อืมมันไวเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้ อืม

นั่งโทรหาญาตินั่งโทรบอกลูกหลาน
โทรบอกพี่ชายพี่ปานะอาว่า

มือไวก็เลย เอื้อมมือไปปิดเลย เ พราะ ว่ามัน เราไม่อยากนึกถึง มันเศร้าใจอะนะ อ่า อื ม อ่า อืม
ผ่านคืนแรกไปครับพี่แจ๊ค เช้าอีกวันหนึ่งก็ไปที่วัดประมาณตีห้า อืม
เอาข้าวเอาอะไรไปให้ ท่านนะเอาไว้ข้างโลงให้ท่านแบบว่า
เคาะโลงมาให้ท่านทานให้ท่านได้รับรู้ คืนที่สองก็ปกติเลยครับพี่แจ๊ค
ตลอดวันไม่มีอะไรแปลกประหลาดเลย ก็เหมือนจะผ่านคืนที่สองไปได้ด้วยดี
เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี เหมือนจะผ่านเออ
ก่อนออกจากวัดก็ฝากเงินไว้กับเด็กวัดนะครับก็จะมีคนคนหนึ่งที่คอยแบบ
คอยแจ้งเราว่าอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องซื้อดอกไม้ซื้ออะไรมาให้นะ
เปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ซื้อธูปซื้ออะไรมา
เราก็ฝากเงินเด็กวัดไว้เพราะว่าเราต้องไปทำงานตอนนั้นก็แบบว่าตอนเช้ารบกวนซื้อข้าวซื้ออะไรให้
ยายทวดด้วยนะอะไรอย่างนี้ ก็เป็นปกติก็ให้เบอร์ติดต่ออะไรเขาไว้
แบบว่าแบบเผื่อขาดเผื่อเหลือ ซึ่ง ตอนเช้าครับพี่แจ๊คไม่ผิดหวังเลย
สิบโมงเช้ากำลังนั่งทำงานอยู่ มีสายโทรเข้าแปลกๆมา อ่า
เราก็รับสาย ครับสวัสดีครับ รับสายเขาก็เป็นเด็กวัดครับ
เขาบอกโหพี่ คนตายน่าจะมีอะไรเป็นห่วงอยู่นะ อ่า
เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนกันทั้งวัดเลย เราก็ถามเออ อ้าวทำไมอะ
ใช่ครับเราถามว่าทำไมล่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าโอ้พี่
ได้ยินเสียงทำเพลงในศาลาเนี่ยทั้งคืนเลย เสียงแบบทำเพลงแบบว่า อ่า
คือทุกคนตรงนั้นก็แบบว่าไม่กล้านอน ก็มาจุดธูปจุดอะไรขอ ก็ อืม
ดังอยู่เกือบทั้งคืนเลยครับพี่แจ๊ค พอเช้าก็ไม่ได้ยิน ก็ ผ่านวันที่สองไป วันที่สามปกติครับไม่มีอะไรผิดปกติ จะมาเจออีกทีก็เป็นวันที่เผาอืม
เผามันก็จะต้องรออีกวันหนึ่งใช่ไหมครับพี่แจ็คเพื่อที่จะแบบว่า
ก็ว่าไปซึ่งครอบครัวผมเลือกเป็นลอยอังคารครับพี่แจ็ค
ก็ หมดทุกข์หมดโศกก็พา อัฐิของคุณยายทวดท่านไป
ก็ไปนั่งเรือกันครับพี่แชทเป็นที่ไหนผมจำไม่ได้เท่าไหร่
แต่ว่ามันก็เป็นที่ที่ไกลพอสมควรแถวสมุทรสงครามครับพี่แจ็คครับ
เป็นที่ที่เขานิยมไปลอยอังคารกัน ก็นั่งเรือไปมันจะเป็นเรือโป๊ะใหญ่ๆครับพี่แจ๊ค อืม
ทั้งเรือนั่งกันอยู่ห้าหกคนเป็นญาติญาติกัน อืม
คนขับก็ขับไปครับพี่แจ๊คเขาก็เหมือนกับ นั่งฟังเพลงเปิดเพลงเปิดอะไรไป
สักพักหนึ่งครับพี่แจ๊ค เพลงเพลงหนึ่งมันดังขึ้นมา

นึกในใจพูดออกมาว่าเออไอ้ทวดถ้าคิดถึงลูกคิดถึงหลานก็กลับมาหากันได้นะอะไรอย่างนี้ รูปเนี่ยเอาไปไว้ที่บ้านอะไรพวกนี้เอาไปไว้ข้างๆปู่ทวด จะได้แบบเออคิดถึงลูกหลานก็กลับมาหามาคุยกันอะไรอย่างอืม ครับ
พอจบสิ้นพิธีลอยอังคารเลยเสร็จกลับบ้านกันมาครับพี่แจ็ค

แล้วก็เป็นห่วงเรื่อง สุขภาพใจอะไรหลายอย่าง
ก็นั่งคุยกันจนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง

ถ้าคิดถึงลูกหลานก็ กลับมานะ มาจริงๆครับ พี่แจ๊ค มานะมาหานะเออ เออ เออ
คือบ้านผมเป็นบ้านไม้ และไอ้ข้างบนบ้านเนี่ยมันจะมีฝ้าบางๆอยู่ ครับ
ซึ่งมันบางจนได้ยินเลย ได้ยินเสียงคนเดินครับพี่แจ๊ค อืม อืม
ดังแบบ ขับแจ๊บแบบดังแบบเสียงเดินบนไม้ครับเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนิดหน่อย
ก็คิดว่าเป็นหนูเป็นอะไรพวกนี้แหละอย่าไปคิดมากกับชีวิตอะไรเลยคงไม่ใช่หรอก ครับ

เสียงทำเพลง ดังมา
ดังมาจากข้างบนบ้าน เออ อันนี้คือไม่ได้เสียงจากวิทยุแล้วนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นเสียงแบบว่าดังมาจากข้างบนเลยครับพี่แจ๊ค เป็นเสียงคนทำ อืม
เพราะฝ้ามันดังมากเลยคือใครก็ได้ยินว่า

ไอ้ความที่ผมมันยังเฟี้ยวอยู่ช่วงนั้นยังเป็นวัยรุ่นนะเนี่ย

ก็อยากจะแบบว่าอยากจะเจออยากจะเห็นอย่างน้อยเออได้คุยได้อะไรก็ยังดี

เหมือนที่คนพุทธเขาพูดกันนะว่าเวลาวิญญาณอะไรมาปรากฏก็จะได้กินบางอย่าง

ก็ เวลาผ่านไป ผมก็ย้ายออกจากบ้านไปครับพี่แจ็ค
มันก็ไม่ได้รับการปรับปรุงเท่าไหร่ห้องด้านบนของยายทวดก็ไม่มีใครเข้าไปอยู่เลย
เวลามันก็ผ่านล่วงเลยไปนะ
จน วันหนึ่งครับพี่แจ็คพอผมเริ่มโตเริ่มแบบว่ามีครอบครัวมีแฟนมีลูกก็กลับไปที่บ้าน
ด้วยความที่ว่าคิดถึงเฮียแป๊ดอะเนอะก็กลับไปนั่งคุยกันว่า เออเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างนี้
ลูกสาวผมครับด้วย พี่แจ็คก็มานั่งคุยกันอืม
ก็ นั่งคุยกันอยู่อะครับ สมมติผมนั่งตรงนี้แป๊ดนั่งตรงพี่แจ็คนั่งคุยกันอยู่
ไอ้เจ้าหลานผมก็นั่งอยู่ที่พื้นลูกสาวผมก็นั่งอยู่ที่พื้น
ก็ เจ้าลูกสาวเนี่ยชี้ไปที่บันไดมันจะมีบันไดบ้านอยู่ ขึ้นไปชั้นสอง ชี้ไป อ่า อืม
ลูกสาวก็พูดขึ้นมา ใครอะใครอะเรา ก็หันไปมองพับเลยครับพี่แจ๊ค อ่า
คือไม่เห็นอะไรนะแต่ลูกสาวผมน่าจะเห็นแหละ ก็เหมือนเป็นความอะไรความห่วงมากกว่า
สุสานอัฐิยายทวด อืม อืม ใช่ เวลาผ่านมาเกือบสิบปีครับ พี่แจ๊คสิบปีได้
แล้วได้ถามลูกไหมเห็นอะไร
แต่เขาชี้แบบว่า ไม่รู้ คิดว่าไม่รู้แน่ ใครอะซึ่งเขาไม่คุ้นหน้า อืมอืม
เราก็อุ้มลูกสาวขึ้นไปชั้นสอง แล้วก็ ชี้ให้ลูกสาวดู ครับ
ไหนตัวเล็กใช่ใช่คนนี้ไหม ใช่คนนี้ไหมที่ลูกเห็นใช่คนนี้ไหมน่ารักน่ารักแล้วก็ชี้รูปให้ดู อืม
เราก็อุ้มลูกสาวอยู่ เราก็ใช่พ่อใช่
เราก็ คุณยายทวดก็น่าจะคิดถึงอยากจะเห็น หน้าหลานอะไร อย่างนี้อืมอืม
ก็ประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค เรื่องราว อืม เดี๋ยวนะตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่
เหมือนกับที่พระท่านบอกเหมือนกับหลายคนที่ทักแล้วก็ผ่านเวลามาเป็นสิบกว่าปี
เหมือนกับท่านยังไม่ไปไหนแสดงว่าท่านต้องมีห่วงอะไรอยู่สิ
รู้ไหมอะอันเนี้ย ห่วงลูกหลาน อืมผม คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับพี่แจ๊ค
ท่านสนิทกับใครที่สุด ก็น่าจะเป็นผมนี่แหละครับ
เพราะว่าเรามันดูแลท่านเปิดเพลงให้ท่านฟัง เหมือนท่านเป็นห่วงเรา ที่สุด
เราก็คิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแกน่าจะไปเกิดใหม่แล้วล่ะ
คงแบบโอ้ยป่านนี้ไปเกิดเป็นเป็นนกเป็นไม้เป็นอะไรที่แกอยากเป็นไปซะละ
แต่ว่าก็ พอลูกสาวพูดอย่างนั้นเราก็พูดอะไรไม่ออก
จากครั้งล่าสุดที่ลูกสาวชี้เห็นตรงบันไดจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน
หลังจากวันนั้นยังมีการรู้สึกมีการพบเห็นคุณยายทวดอีกไหม
มันมีไหม กับคนในครอบครัวไม่ค่อยมีครับ แต่จะเป็นแขกที่มามากกว่า อืม อืม

คือเขาจะถามตลอดครับว่า บนบ้านเนี่ย เวลาแขกมาแกเขาชอบจะได้ยินเสียงแบบว่าเสียง คนเดินอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า อ่า อ่า
ซึ่งข้างบนไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครขึ้นไป ยุ่งไม่มีใครอยู่ มันโดน

เพราะว่ามันคือข้างบนจะเป็นห้องเก็บของเลยครับพี่แจ๊คเพราะว่าบ้านผมเขาถือคตินะว่า
ห้องไหนที่แบบว่าคนตายเคยอยู่คนตายเคยอาศัยเขาไม่ให้ไปอยู่อ่า

พอเราเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็จะนึกถึงเขานะครับพี่แจ๊ค ของเขา
มันก็จะ ชวนให้นึกถึงชวนให้ เศร้าใจนิดหน่อย

คือแต่ห้องคุณยายก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับ
เตียงอะไรที่คุณยายเคยนอนก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เท่ากับว่าแขกที่มาที่บ้านเราจะเจอได้ยิน
ซึ่งบางคนก็หนักหน่อยได้ยินเสียงคนทำเพลง

ที่เป็นตัวเป็นตนก็น่าจะมีแต่หลวงตาท่านนั้นนะนะ
ที่ท่านเห็นแบบว่าเห็นเป็นตัวเป็นตน
หมายถึงว่าทุกวันนี้ห้องนี้ก็ยังคงร้างอยู่

แต่ไม่มีความรู้สึกณปัจจุบันนี้นะ

อย่างที่คุณลินบอกว่า
ถึงเวลาท่านคงจะไป หมดหมดเวลาของท่าน
สิ่งหนึ่งที่มันจะปลดห่วงของคนเท่าคนแก่
จากตัวเราได้ก็คือเราต้องบอกเขา
ถ้ามีคนทักว่าเหมือนกับเขามีห่วงอะไรอยู่
แล้วเมื่อกี้ที่ผมถามว่าท่านสนิทกับใครมากที่สุด

แบบว่าเศร้าใจหรือว่าแบบห่วงอะไรอยากได้อะไร
อะไรที่แบบว่า มีอะไรติดค้างคาใจไหม

มียืมหนี้ยืมสินใครไว้แล้วแบบว่า

นี่แหละคำนี้แหละที่มันดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นเราอะ
ไปผูกห่วงกับท่านเอาไว้
แนะนำคือถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ต้องมาค้างคากันแล้ว
อยู่ในพบภูมิของคุณยายแล้ว

เพราะเราไปพูดตั้งแต่แรกวันที่ไปลอยอังคาร

เพราะท่านคิดว่าเรายังคิดถึงท่านอยู่
คือความคิดถึงมันมีอยู่ตลอดเลยนะครับพี่แจ๊ค
ลึกถึงได้แต่ต้องไม่ไม่เหมือนเป็นการไปรั้ง

เพราะอันนี้เราก็พูดถึงเรื่องความเชื่อก่อน
ถ้าเรารู้หรือว่ามีความเชื่อกันว่าโรคหลังความตายมีอยู่จริง
เขาเหล่านี้หลังจากที่เสียชีวิตจากโลกนี้ไป
แล้วเขาต้องไปวนเวียนอยู่ในโลกหลังความตาย
แน่นอนว่าเขาก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้น
เขาไปไหนไม่ได้เพราะเราไปผูกห่วงติดกับเขาไว้อยู่

ก็นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
เรื่องของสายชนเป็นชื่อเพลงก็แล้วกัน

ขอบคุณมากคุณรินที่วันนี้มาเล่าเรื่องให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
คุณผู้ชมฟังหลับตาฟังนะ
ตอนที่คุณลินเล่าเหมือนฟังรายการวิทยุ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้

ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันใหม่
ในวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไป

จะได้ไม่พลาดรายการสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
วันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ครับ รับ
ชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ